เรื่องนี้นี่ก็โอ้โหเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
พี่น้องทะเลาะกัน
คือพี่ชายคนโตน้องชายคนกลาง
ปรากฏว่าน้องชายคนกลางอายุห้าสิบปีเนี่ย

แล้วก็เอาร่างของพี่ไปฝังลงในบ่อเกลอะ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น

ถามน้องชายคนกลางเนี่ย

น้องบอกว่าโน่นอยู่ในบ่อเกลอะโอ้โห

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

ก็ไปควบคุมตัวนายวีรพลผลเจริญ
อายุห้าสิบปีที่บ้านโคก
ตำบลในเมืองอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น

จนไปเจอศพของนายมีเดชผลเจริญ
พี่ชายคนโตอายุหกสิบสามปี
ซึ่ง สาเหตุที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจค้นครั้งนี้เนี่ยนะคะ

เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยน้องสาวของผู้ต้องหาเนี่ย
มาแจ้งความกับพนักงานที่สภเวียงเก่า
บอกว่าพี่ชายคนกลางที่โดนจับเคยเขาเคยโดนจับนะ
เขาเคยโดนจับในข้อหาบุกรุกป่า
ตอนนี้ออกจากคุกมาแล้วมาอยู่กับพี่ชายคนโต
แล้วทีนี้พอผ่านไปสี่ห้าวันเนี่ยนะคะ

หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีใครเห็นพี่ชายคนโตอีกเลย
นี่อันนี้คือสิ่งที่น้องสาวโทรมาบอก มาบอกกับตำรวจนะคะ

เพื่อนบ้านเขาบอกว่ามันมีความผิดปกติ
เพราะว่านายวีรพลน้องคนกลางวัยห้าสิบปีเนี่ยนะ

แล้วมีการเดินมาขอปูนเดินมาขอทรายจากเพื่อนบ้านเนี่ย
เอามาผสมเพื่อปิดปากบ่อเกลอะด้วย
เพื่อนบ้านเกิดข้อสงสัยเยอะนะ
ทั้งที่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาดกันละหนึ่งรอบ
แล้วก็เสียงทะเลาะวิวาสนั้นเงียบหายไป
แล้วอยู่น้องชายคนนี้ก็มาขอปงขอปูนขออุปกรณ์ในการก่อสร้าง
ใช่ทีนี้ถามว่ามีใครกล้าเข้าไปดูในบ้านไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านไม่มีใครกล้ายุ่ง
ไม่มีใครกล้าถามเนื่องจากนายวีรพลน้องคนกลางคนนี้นะ
เขาเป็นคนที่ขี้โมโหแล้วก็ชอบพูดจาโผงผาง
ก็ไม่มีใครอะอยากจะคุยด้วยเพื่อนบ้านก็เลยโทรไปบอก
น้องสาวที่ต่างจังหวัดให้ทราบเรื่องแล้วน้องสาวก็เลยแจ้งตำรวจ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจค้นในบ้านค่ะ
ก็เจอนายวีรพลเจอน้องคนกลางนี่แหละ
แล้วก็ถามนะตอนนั้นน่ะตำรวจก็ถามบอกว่าเอ้ยพี่ชายเนี่ยไปไหน
คือตอนนั้นนายวิรพลนั่งชิวอยู่ในบ้านอยู่เลยนะ
ไม่ได้หลบหนีอะไรไปไหนเลยนะก็นั่งอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ตำรวจเข้ามาตำรวจก็ถามพี่ชายยังอยู่หรือเปล่า
เออก็นี่แหละค่ะนายวีรพลก็เลยตอบบอกว่า
เอาไปเก็บไว้ในบ่อเกลอะแล้วก็ปิดบ่อแล้ว

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศค่ะ
ให้มาขุดบ่อเกลอะแล้วตอนขุดบ่อเกลอะก็เจอจริง
มีร่างของนายมีเดชพี่ชายคนโตอยู่ข้างใน
ชนะสูตรศพเบื้องต้นนะคะร่างกายเปื่อยยุ่ยเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เริ่มมีกลิ่นแล้วพบบาดแผลคือถูกของแข็งทำร้ายที่ท้ายทอย
จนทำให้กระโหลกแตกค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปยังบ้านหลังที่เกิดเหตุอีกด้วยนะคะ
ก็เดินทางไปเนี่ยก็ไปเจอกับหลานสาวของผู้ตาย
แล้วก็ญาติพี่น้องที่กำลังเก็บสิ่งของของผู้ตายคือเตรียมจะไปวัด
ซึ่งทางญาติก็บอกเล่าให้ฟังบอกว่า
นายวีรพลมีศักดิ์เป็นน้าชายหมายถึงผู้ก่อเหตุนะ
นายวีรพลเนี่ยเขาเป็นคนใจร้อนก่อเหตุลักษณะแบบนี้ค่ะ
พอออกจากคุกมามาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะเริ่มมาอารวาส
ลื้อข้าวของของพี่ชายออกจากห้องไปไว้ที่ระเบียง
หลังคาบ้านตรงจุดที่พี่ชายนอน
ส่วนตัวเองไปนอนในห้องครัวข้างล่าง
ญาติพี่น้องไม่มีใครอยากยุ่งเลย
ทีนี้เรื่องปมสาเหตุที่ฆ่าพี่ชายคนโต
ญาติก็บอกว่าคาดว่า นายวีรพลเนี่ยนะ
คนกลางเนี่ยนะต้องการจะฮุบบ้านเอาไว้คนเดียว
แล้วพยายามที่จะไล่พี่ของตัวเองออกจากบ้านมาหลายครั้งแล้ว

หลังจากนั้นเนี่ยพี่ชายหายตัวไปเนี่ยนะคะ
ทางญาติบอกว่าแม่เธอฝันเห็นนะ
ฝันเห็นว่านายมีเดชมาบอกว่ามาหาแล้วนะ

หากตายไปวันไหนให้เอาสิ่งของในบ้านไปถวายวัดด้วย
ให้พระสวดเมื่อเสร็จพิธีแล้วก็ขอบูชาสิ่งของคืนมาให้หลานสาวสองคน
ทีนี้แม่สะดุ้งตื่นค่ะแม่ก็มาคุยกันในหมู่ญาติพี่น้อง
แล้วพอมารู้เรื่องที่ทางนายมีเดชหายตัวไปเนี่ยนะคะ
ก็แปลกใจแล้วมาเจอเป็นศพจริงอยู่ในบ่อเกลอะ
ทีนี้ความคืบหน้าของคดีเนี่ยตำรวจสภเวียงเก่าก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าตัวนายวีรพลคนก่อเหตุก็รับสารภาพ

ลงมือช่วงตีสามของวันที่สิบสามมกราคมตอนนั้น
พี่ชายลงจากบ้านจะไปเข้าห้องน้ำ

น้องคนกลางก็เลยเอาไม้ตีไทยทอยสองครั้ง
พี่ชายตายแล้วก็ลากศพพี่ชายไปทิ้งบ่อเกลอะ
ส่วนสาเหตุผู้ต้องหาก็สารภาพนะครับ

มาจากกรณีทรัพย์สมบัติของพ่อและแม่
เพราะหลังจากที่แม่เสียชีวิตไป

เพราะตอนนั้นเขาติดคุกใช่ไหม
พอตัวเขาออกจากคุกมาอยู่บ้านด้วยกันสองพี่น้อง

ทะเลาะกันเป็นประจำ

เพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุหรือว่าน้องชายเนี่ย
น้อยใจที่พี่ชายไม่ดูแล
ใช่ค่ะตอนที่ติดคุกก็พี่ชายไม่เคยไปเยี่ยมเลย
ทีนี้ก็เลยฆ่าพี่ชายทิ้งเหมือนกับไม่อยากเห็นหน้า

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ